กลับมาในช่วงนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคะ
ไปดูเรื่องร้อนในวงการตำรวจกันนะคะ

พลตำรวจเอกวิชัยสังประภัยไปแจ้งกองปราบ
ให้เอาผิดกับนายสันทนประยูณรัฐค่ะในความผิด
หมินประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วก็เรียกเงินห้าสิบล้านนะคะ
เพราะว่าไปกล่าวหาว่าเขาไปผัวพันกับบ่อนการพนันค่ะ

พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

ไปพบกับภูมิกับกลุ่มงานสอบสวนเพื่อแจ้งความ
ให้ดำเนินคดีกับนายสันทนประยูณรัฐ

หลังจากถูกกล่าวหาว่ารับผลประโยชน์จากบ่อนการพนันย่านมีนบุรีนะคะ
ผู้การแต้มค่ะบอกว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
นายสันทนะเข้าร้องเรียนเขากับผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
กล่าวหาว่าเขารับผลประโยชน์จากบ่อนการพนันแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี
ซึ่งผู้การแต้มบอกไม่เป็นความจริง
และขอยืนยันว่าส่วนตัวนั้นไม่รู้จัก
และไม่เคยพูดคุยกับนายสันทนะค่ะ
รวมทั้งปัจจุบันก็ไม่ค่อยรู้จักกับตำรวจยุคสมัยนี้ด้วย

ซึ่งเขาก็เคยลงสมัครรับเลือกตั้งทางการเมือง
ก็เลยไม่มีทางที่จะไปทำเรื่องที่ไม่ดีค่ะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะในสันทนาค่ะ
วันนี้ก็มากองปราบอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
คือต้องรีบมาเพราะบอกว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ

แล้วก็โชว์หนังสือร้องเรียนให้สื่อดูด้วยค่ะ

ไม่ได้มีการระบุชื่อพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยแต่อย่างใดนะคะ
เขาเองก็บอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าจะร้อนตัวไปทำไมนะคะ

มากกว่าการแจ้งความเขาฐานหมินประมาท

ก็คือสิ่งที่ทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยพูดกับสื่อมวลชนบอกว่า

อยากจะถามว่าถ้าไม่เคยคุยกัน
แล้วใครที่เรียกตนเองว่าเจ้านายมาตลอด
ไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ดูช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันหน่อย

พอเจอกันแล้วเนี่ยคนไม่เคยคุยกันไม่เคยรู้จักกัน

ให้คุณผู้ชมดูตอนที่เจอกันเนี่ยเข้าไปในห้อง
ผู้การแต้มนั่งรอเอกสารอยู่
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ช่วยกันเอาไว้นะคะ
นายสันทนะจึงแค่ถามว่าไม่เคยคุยกันจริงเหรอ

ส่วนผู้การแต้มก็นั่งไขว่ห้างกระดิกเท้า
เนี่ยค่ะมองมาที่นายสันทนะโดยที่ไม่ได้ตอบโต้อะไร
คุณผู้ชมเห็นไหม นี่นี่ แต่มีตำรวจขั้นอยู่ตรงกลางนะคะ
มันกรุ่นกลุ่นมันกรุ่นกลุ่นมันมีความกรุ่นอยู่

แจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้การแต้มสองข้อหาเหมือนกัน

ก็คือหมินประมาทด้วยการโฆษณา

ซึ่งเรื่องนี้ผิดถูกก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ